หลายพันตู้เลยเหมือนกันนะคะเพราะว่าคือเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าการแฮ็ก

จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเอาว่าที่ว่าแย่แล้วคือการปลอมบัตรใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปกดเงินอันนั้นก็ว่าแบบโอ้โหขนาดปลอมบัตรก็ว่ายากแล้ว
เพราะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังกดได้แต่คราวนี้สร้างโปรแกรมขึ้นมา

เท่านั้นแหละเงินออกมาเลย
คือมันเป็นอีกขั้นหนึ่งของการแฮ็กแล้ว

แต่ในต่างประเทศก็เคยมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้นะคะ
คือออมสินเขาใช้อยู่สามยี่ห้อ
แต่ยี่ห้อนี้เขาใช้อยู่เยอะกว่า สามพัน ตู้

แต่ต้องบอกว่าคนที่เป็นลูกค้าธนาคารออมสินอย่าตกใจ
เงินที่คนร้ายได้ไปเป็นเงินของธนาคารธนา
ว่าธนาคารรับผิดชอบเองไม่ใช่เงินของลูกค้าที่ไปฝากเงินไว้นะ

ตอนนี้ที่ปิดให้บริการชั่วคราวไปแล้ว
มีจำนวน สามพันสามร้อยสี่สิบสาม เครื่อง
โดยเฉพาะตู้ที่ตั้งอยู่เดียวนอกสถานที่
ดูแล้วรับตาคนหน่อยหรือไกลตาคนหน่อยเนี่ย
ปิดไว้เลยเพราะว่าเป็นตู้ที่สุ่มเสี่ยง
แล้วก็เป็นเป้าหมายของคนร้ายที่โจรกรรมเงินจากตู้
อย่างที่บอกนะคะคนร้ายใช้วิธีปล่อยเมาแวร์

แล้วก็นำเงินก็คือเครื่องจะคายเงินออกมาเลย
หมดไปสิบสองล้านบาทได้นะคะ
เรื่องนี้นายชาติชายพยุหะนาวีชัย
ผู้อำนวยการธนาคารออมสินบอกเลยว่า
ธนาคารตรวจสอบนะคะพบว่า
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงแปดสิงหาคมเนี่ย
ตัดสินใจปิดบริการเครื่องยี่ห้อนี้ชั่วคราว
จะได้สำรวจเงินทั้งหมดร่วมกับบริษัทผู้ผลิตเครื่อง
แล้วก็วิเคราะห์หาสาเหตุที่เกิดขึ้น
รวมเป็นเงิน สิบสองล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ
ผู้อำนวยการธนาคารออมสินก็ยืนยันนะคะว่า
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับระบบส่วนกลาง

ก็เลยจะไม่กระทบกับบัญชีของลูกค้าค่ะ
ก็อย่างที่เรียนว่ามันแยกระบบ

ในระบบใหญ่ไม่ได้รู้ว่าเงินมันหมดตู้
เขาก็บล็อกไว้แค่ตรงนั้น แต่เวลาเราไปเติมเงิน
มันถึงรู้ว่าเงินมันไม่ครบ
ระบบป้องกันถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหวของบัญชีลูกค้า
นี่ไม่เคลื่อนไหวบัญชีลูกค้ามันแค่ขโมยเงินจากตู้
สมมติผมเอาเงินไปไว้ที่บ้านมันก็ไปขโมยได้
เพราะว่าบ้านผมไม่มีไม่มีออนไลน์
อันนี้มันตัดระบบไม่ให้ออนไลน์ มันก็ไปเบิกเงินจากตู้ของ
โดยเบื้องต้นนะคะก็ตอนนี้พอจะรู้แล้วล่ะ
ว่าคนร้ายเป็นแก๊งแขกขาวชาวยุโรปตะวันออกกลาง

แล้วก็มีที่กรุงเทพมหานครด้วย

โดยจังหวัดที่ถูกโจรกรรมมีภูเก็ตมีสุราธานี
มีชุมพร ประจวบคีริขันธ์แล้วก็มีเพชรชบุรีด้วยนะคะ
ซึ่งธนาคารออมสินได้แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ได้แจ้งเรื่องไปยังธนาคารแห่งประเทศไทย
และสถาบันการเงินทุกแห่งเลย
ให้ระมัดระวังรวมถึงป้องกัน
เพราะว่าปัจจุบันนี้ไม่ใช่แค่ออมสินค่ะ

ออมสินใช้มากที่สุด สี่พัน เครื่อง
แต่ที่เหลืออีก หกพัน เครื่องก็กระจายไปตามธนาคารต่างๆนะคะ

เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยบนอินเทอร์เน็ต

หลายคนอาจจะไม่ไม่เคยได้ยินหรือเคยได้ยิน

เข้าไปในเครื่อง พอเอาเข้าไป
นี่แหละค่ะพอเอาเข้าไปแล้ว
ก็จะขัดข้องคือเหมือนกับระบบจรวน

ครั้งละสี่หมื่นบาทโดยไม่ต้องใช้บัตร

เท่ากับว่าให้ตู้เนี่ยคายเงินออกมาเรื่อย

เขาบอกว่าสาขาภูเก็ต
โดนไปสามตู้ซึ่งสามตู้นี้

ก็คืออย่างที่บอกว่าเอาเสียบบัตรเข้าไป

บ้านเราเกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งแรกจริง

ความเชื่อมั่นกับลูกค้าธนาคารออมสินนะคะว่า

เรื่องนี้ธนาคารโดนไปเต็มโดนไปตรงเลยนะคะ
ประชาชนไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องของการถูกล้วงข้อมูลตัวเอง
เพราะว่าเขาไปรีโปรแกรมเพื่อจะเอาเงิน
แต่ธนาคารเนี่ยควรจะต้องเป็นห่วงตัวเองแล้วล่ะ
หาตัวกันไวรัสหรือทำอย่างไรก็ได้ให้ปลอดภัย
แล้วก็โดนแฮ็กให้ยากขึ้นมากกว่านี้อีก
แบบนี้ลูกค้าธนาคารออมสินที่ไม่สะดวก
ธนาคารออมสินก็เลยบอกว่าไปกดตู้อื่นได้
เขาจะงดเว้นค่าธรรมเนียมนะตอนนี้
เพราะว่าตอนนี้ตู้ปิดไปหลายตู้อยู่นะคะ
ด้านของนายรณดลนุ่มนนท์ผู้ช่วยผู้ว่าการ
กำกับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย
เขาก็บอกว่าทปทสื่อสารเหตุการณ์นี้
ยังสถาบันการเงินอื่นเรียบร้อยแล้วนะคะ
กลุ่มความร่วมมือที่จัดตั้งภายใต้สมาคมธนาคารไทย
เพื่อจะให้สถาบันการเงินแต่ละแห่งต้องตระหนักแล้วก็เฝ้าระวัง
พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญบัตรสิบ
ให้ข้อมูลที่น่าสนใจแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็เกิดขึ้นที่ไต้หวันมาแล้ว
มันลักษณะเดียวกันกับที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยเลย
ไต้หวันเนี่ยเขาพบว่าเซิร์ฟเวอร์ถูกควบคุมมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ถือว่าเป็นแก๊งที่มีความรู้ทางเทคโนโลยีสูงมาก
แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในเมืองไทย
พลตำรวจเอกปัญญาบอกว่าเชื่อว่าตอนนี้เนี่ย
แล้วก็เลยลงมือก่อนแต่เชื่อว่ากำลังศึกษาข้อมูลของธนาคารอื่นๆอยู่ด้วย
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการหารือร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงตัวแทนธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อป้องกันและติดตามตัวคนร้าย
เดี๋ยวจะมีการประชุมกันเรื่องนี้ ยี่สิบหก สิงหาคมค่ะ
ก็ต้องติดตามกันนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ก็
แม้จะเคยเกิดขึ้นในต่างประเทศแต่ถือเป็นเรื่องใหญ่ในเมืองไทยเลยนะคะ